หลายคนติดตามอาการของศิลปินอาวุโสท่านหนึ่งค่ะ

แล้วก็ท้ายที่สุดค่ะท่านจากไปอย่างสงบแล้วนะคะ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิง ไว้อาลัยกันเยอะมากเลยนั่นเองค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือแม่นกน้อยอุไรพร หลายท่านเลย
ค่ะได้เปิดใจกับ ผู้สื่อข่าวบอกว่า เธอเองรู้สึกเสียใจมากนะคะเพราะว่า แม่นกน้อยเนี่ยเรียก อาจารย์นพดลว่าพ่อเลยค่ะ อืม อืม

วลีที่ว่าไม่สร้างผลงานปฏิหารก็บอกเกิดค่ะ

ชรพินทองอนุรักษ์เสียงพินเสียงแคน
ส่วนแม่นกน้อยก็มาตั้งวงหมอลำ
เป็นการต่อยอดวัฒนธรรมอีสานตามอุดม
ตามอุดมการของพ่อนพดลด้วยค่ะ ความสิเสียใจก
ที่เป็นลูกศิษย์เพชรพินทองเพราะความผูกพันแล้วก็ได้เป็นนกน้อยอุไรพรมาพอตั้งตั้งชื่อนกน้อยอุไรพรให้ ได้อยู่ได้กินฮอดซุมื้อนี้ สร้างความเป็นปึกแผ่นแล้วก็สร้างตำนานสานต่อยอดจากจากพ่อที่ท่านจะเนียบทุกอย่าง ค่ะเอาใจใส่ทุกขั้นตอนของการแสดง
ความทรนงของท่านนี่ก็คือ
ท่านทำได้เพิ่นเฮ็ดได้ค่ะ
คือเพิ่นเก่งเพิ่นอัจฉริยะ ฉัน ชอบจังเลยไม่ สร้าง ผลงานปาฏิหาริย์ บอกเกิดนะคะก็คือ ให้ลงมือทำด้วยตัวเองทุกอย่างไม่ใช่ว่าพึ่งพาแต่ปาฏิหาริย์อะไรอย่างนั้นนะ จ๊ะ ค่ะก็ยังอยู่ในใจต่อไปอืมค่ะ อา อืม